คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้เรื่องของกระเพรา

อย่าเพิ่งตัดสินใจ ถ้ายังไม่ได้เห็น ภาพนี้ครับ ครับ
เยอะมากโอ้โห บึมบึม
ดูสิน่าอีทมาก
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแค่นี้กล่องหกสิบบาทอะทุกคน
หมูกรอบกับกุ้ง นี่ไม่ใช่กุ้งปลอมนะ

เนี่ยบอกแล้วถ้าพูดหกสิบตอนแรกถ้ายังไม่เห็นของ

พูนจุกแบบนี้เลยค่ะ
ครับกุ้งที่เห็นหมูกรอบที่เห็น
เป็นกะเพราเกษตรกุ้งใส่หมูกรอบนะฮะ
กล่องกล่องละหกสิบบาทโอ้โห
กำไรไม่เอาเหรอพี่คนคนเขามาถาม

แน่นอนครับเยอะจุกแบบนี้ชาวเน็ตถาม
ย้ำร้านนี้อยู่ไหนบอกเป้ามาบอกเป้า
ร้านนี้ชื่อร้านป้าเล็กตามสั่งข้าวบึ้มฮะ
ตามสั่งข้าวบึ้ม อยู่ในซอยเทศบาลคลองด่าน บึ้มจริง
ทับห้าตะบนคลองด่านอำเภอบางบ่อ

แม่การันตีความอร่อยนะครับกินวันนี้อิ่มยันสัปดาห์หน้าเลยเขาบอก

คือให้กระเพราจนไม่เห็นข้าวนะ
ใช่ปกติเห็นแต่ข้าวไม่เห็นกะเพรา

ก็เขาบอกว่าเหมือนกับว่าลูกก็ให้พวกอาหารสดพวกนี้มาทำ
แล้วป้าแกไม่คิดถึงกำรงกำไรอะไรเลย

เหมือนกับจะไม่คิดค่าวัตถุดิบคิดแต่ค่าแก๊สแบบ